สารแหน่ นี่ นี่ คือนี่ขอโทษเขาจะขอมาเจอฉันตอนนี้ standby เลยครับ ไหนขอมาดูซิ สารแหน่เรียกสารแหน่

กำลังทำงานใหม่รออายการส่งฟ้อง

คุยกับฉันถึงตีหนึ่งตีสองเจ็ดโมงเช้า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

ไปถูกไหมก็คือจะแบ่งให้ถ้าเกิดว่าพี่ทวงได้ แล้วปรากฏ พี่ยังไม่ทันได้คุยอะไรเลย มาก็จะให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืนมา
โดนจับแล้ว เกลี้ยวไปก่อนแล้ว อะนี่เอาจริง เกลี้ยวไปก่อนแล้ว
ซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับวันนี้คือจากกรณีที่ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
มูลค่าความเสียหายนะ สองพัน ล้านบาท

ได้มอบหมายนะครับให้ผู้ให้ให้นายปียสิริวัฒนาวรางกูลเนี่ย
เข้าตรวจค้นภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านทองหล่อฮะอืม
หรือผู้ก่อตั้งแชร์ลูกโซ่พันล้านบาท
ซึ่งหลบคดีหนีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ผ่านช่องทางธรรมชาติพร้อมยึดของกลางจำนวนมากฮะ
โทรศัพท์มือถือนาฬิการูเครื่องประดับเนี่ย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อเก่าหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงิน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ
แล้วก็แจ้งข้อเก่าหามีผู้กระทำความผิดอีกสี่ราย

ที่ยังหลบหนีทั่วในราชอาณาจักรอยู่นะฮะ
ซึ่งไม่รู้เขาเข้ามาเมื่อไหร่เว้ย

เดตกันสักนิดนึงตอนนี้จะเป็นยังไงล่ะคะพี่หลังจากนี้
จริงแล้วที่เราถามว่าเขากลับมาเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างนี้
ก่อนจะลักลอบเข้ามาทางประเทศไทย

คมกลับมาตั้งแต่ตุลาคมแล้วอะกัญชัย
แล้วก็กบดานอยู่ในกรุงเทพมหานคร

ต่อมาเนี่ยก็ให้เพื่อนเช่าคอนโดมิเนียมหรูเพื่อหลบซ่อนตัวเว้ย
แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือทยอยขายทรัพย์สินที่
ซึ่งขายไปราคาต่ำกว่าท้องตลาดด้วย
แล้วก็มีการทำสีรถใหม่จากสีส้มเป็นสีน้ำเงิน
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงล่อซื้อ
ก็คือเขาก็เอารถมาขายไงในราคาที่ถูกตำรวจก็เลยล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มนะครับ
แสดงว่าไม่มีใครแจ้งเธอ นางเอารถไปขาย ตำรวจล่อซื้อก็เลยโดนจับกุม เขาก็ ตำรวจจัดการเลย
ผู้ที่นำรถมาส่งนะในย่านเกษตรเบื้องต้นเนี่ย ให้การว่าถูกจ้างให้นำรถเนี่ยมาขายเท่านั้น
แต่ก็เข้าข่ายกันร่วมกันปกปิดซุกซ่อนทรัพย์สินถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเนี่ย
นายอภิรักษ์เนี่ยขอไม่ให้การในชั้นศาลเพราะว่าเขาก็ยังไม่พูดอะไรเลยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะต่อสู้ ฮะ คนนี้แฟนเขาใช่ไหมคนนี้
คนนี้แฟนเขาใช่ไหมที่เบอร์เบอร์หน้าอยู่เนี่ย
ไม่น่าจะเป็นแฟนเขาเพราะว่าจริงเขามีแฟนเป็นนี่ด้วยนะนางบ่งนางแบบอะไรอย่างนี้เลยนะ

หลายคนด้วยเหรอเมื่อกี้เป็นหนึ่งในนั้นเหรอคะ

แล้วก็เขาบอกว่านายอภิรักษ์เนี่ยนะฮะก็จะขอแบบว่าสู้ในชั้นศาลก่อนจะบอกว่า
มีสมาชิกไม่ต่ำกว่าหกหมื่นคนนะฮะ
แล้วก็แต่กลับไม่มีเอกสารมาแสดงในกรณีของมีแมน
เจ้าที่ระบุว่าทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามหลักฐานรู้สึก
เขาจะเรียกทุกคนเข้าไปสัมภาษณ์หมดเลย
เนื่องจากสถาบันการเงินในประเทศเนี่ยยังไม่รับรอง

โหโหดุนุ่มไม่หลับแล้วคือนไหมล่ะเอ่อค่ะจริงยังไม่ได้เรามึงแอบบานนี้ไอเอ่อแชร์ทั้งหลายมีใครได้คืนไหมล่ะยังเนอะแต่อันเนี้ยเขาก็จะเขาที่เขาคุยเมื่อกี๊เขาจะเข้าไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ว่าเขาจะต่อสู้ยังไงอะไรยังไงตายแก้ช็อกว่าปีหนึ่งกว่าคุยกับฉันเช้ามาเ
ว่ะเธอ เออเขาอาจจะเอาคุณไปเป็นพยานก็ได้นะคุณพูดแบบเนี้ยว่าคุณไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อ้าวหนุ่มไม่หรอกก็เปิดไอจีดูก็ได้ก็อ่านได้หมดแล้วอะอาจจะต้อง

มึงเนี่ยนะตีเจอแขกเจองูเจออี

ให้ตายคาพื้นอีเลวเลวจริง ๆ แล้วถ้าสมมติแบบอุ้ยตายแล้วเธอนี่ชั่ว

เวลารายการเอาไปแบบว่าออนแอร์หรืออะไร
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดดูดทุกคำเลยอะ

ตอนนี้ดูดใหญ่เลยแต่ออกรายการสดดูดไม่ทันอย่างเงี้ย

รายการอู้จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ตายแล้วที่ตัวเองเล่าเนี่ยห้ามขัดขัดขัดไม่ได้
ที่คนอื่นเล่าแม่งเผลอปุ๊บเอาเอาเอามีดแทง ตายเลย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ขัดตรงไม่ได้ขัดเลยรถเมย์พี่ไม่ได้ขัดเลยนะ พี่แค่บอกว่าคุณก็ต้องระวังเดี๋ยวเรา อ่า
เขาจะมาเช็คเส้นทางการเงินแล้วมาถึงคุณว่าคุณเป็นคุณกับเขาเนี่ย เป็นห่วง พี่เป็นห่วง เส้นทางการ

เขา direct message มาแล้วเธอจะทำไงคุณคือรู้จัก ก็ไม่รู้ไงเขาก็ต้องไปสืบทั้งหมด

แล้วแหล่งที่มาที่ไปสมมุติว่าเงินเขาหายไป

สุดท้ายแล้วเขาจะมีการไล่สืบไปถึงใครบ้าง

ปรากฏจบรายการปุ๊บโทรศัพท์หามดดำเลย
ตำรวจอะ เก่งเขาเขาฉลาดเขาเขารู้เดี๋ยวเขาจะต้องไล่มา เก่ง ใช่